จากความรักระหว่างเพื่อนแล้วนะคุณผู้ชม
ยังมีเรื่องราวของความรักที่ถือว่าเป็นรักครั้งสุดท้ายของแตงโมจริง
ระหว่างแตงโมนิดากับแฟนหนุ่มคุณเบิร์ตนั่นเองค่ะ
คือที่ผ่านมานี้เรามักจะได้ยินเรื่องราวจากปากแตงโมไม่บ่อยครั้งนักนะ

เพราะเธอบอกเลยว่าไม่อยากจะออกตัวแรงอีกแล้วกลัวจะเจ็บซ้ำไปซ้ำมานะคะ
แต่ว่าครั้งนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันเป็นความรักที่สวยงามคุณผู้ชม
หลังจากที่แตงโมจากไปอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้านะคะ
บรรดาคนข้างกายของแตงโมคนสนิททั้งหลาย
ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักนะคะในวงการบันเทิงอย่างพี่อ้วนรีเทิร์นเนี่ย
ออกมาเผยถึงคำพูดที่แตงโมเคยบอกเอาไว้
บอกว่าคุณเบิร์ตนี่นะคะผู้ชายคนนี้แหละที่เธอจะฝากชีวิตเอาไว้
เพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยทอดทิ้งเธอเลย
แถมยังช่วยเธอลุกออกมาจากหลุมของโรคซึมเศร้าได้อีกด้วยค่ะ
ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปในหน้าอินสตราแกรมของแตงโมนะ
ในส่วนที่เป็นภาพไฮไลท์ด้านบนเนี่ยคุณผู้ชม
จะมีการบันทึกเรื่องราวต่างในชีวิตของเธอเอาไว้
แบ่งออกเป็นหมวดหมู่ต่างอย่างชัดเจนเลย

ภาพแห่งความทรงจำต่างถูกรวบรวมเอาไว้

ถูกนำมาเก็บรวบรวมเอาไว้ในอัลบั้มนี้อีกครั้ง
เริ่มภาพแรกเนี่ยห้าสิบสองสัปดาห์ก่อนหรือประมาณหนึ่งปีคุณผู้ชม
ก็เป็นช่วงที่ทั้งคู่นี้นะคะน่าจะคบหากันใหม่
แล้วก็จากคำที่แตงโมเคยบอกเอาไว้ว่า
คุณเบิร์ตเข้ามาในชีวิตเธอ
ตอนที่เธอกำลังเผชิญหน้ากับโรคซึมเศร้าอย่างแรง
แล้วก็หลุดพ้นมาได้เป็นเพราะว่ามีคุณเบิร์ตคอยอยู่เคียงข้าง
ถ้ายังจำกันได้เนี่ยออกในรายการต่างเนี่ยนะ
ตอนนั้นเนี่ยคุณเบิร์ตเขาก็พยายามขับรถนะคะ
เอาขับมอเตอร์ไซค์มาแขวนน้ำเต้าหู้ทุกวัน
หน้าประตูบ้านเพื่อให้รู้ว่าเขาเป็นห่วงนะ

ตั้งแต่โมเมนต์ที่คุณเบิร์ตคอยทำอาหารให้ด้วยเนี่ย
เป็นอาหารเช้าบ้างล่ะที่แตงโมเขาชอบ
ถ่ายรูปคู่กันบ้างใส่ฟิลเตอร์แบบตลกนะฮะ
แล้วคุณแตงโมเนี่ยเขาชอบซบไหล่คุณเบิร์ตมากเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สองคนชอบเหมือนกัน
ก็คือการเลี้ยงแมวไปทำงานศิลปะด้วยกันก็ชอบเหมือนกันค่ะ
ในหลายรูปแตงโมเขียนขอบคุณคุณเบิร์ตเอาไว้นะฮะ
ภาพเนี่ยก็เป็นภาพที่เราได้เห็นความรักแบบน่ารักสดใสเลยล่ะ

ซึ่งคุณเบิร์ตเองก็ได้แชร์ภาพบางส่วนออกมา
พวกเราได้เห็นมุมน่ารักของความรักครั้งสุดท้าย
ที่เป็นรักนิรันดิ์ของทั้งคู่ด้วยนะคะ
ค่ะยิ่งดูเราก็ยิ่งคิดถึงแตงโมนะคะ
ก็หลายโมเมนต์ก็เป็นแบบว่าความสุขในช่วงชีวิตของเธอนะคะ
ที่เธอได้นอกจากตัวเองจะมีความสุขแล้วก็ได้สร้างความสุขให้กับแฟนๆทั้ง ประเทศจริงๆนะคะใช่ค่ะ